นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น

สวัสดีกัญชัยอืม สวัสดีครับผม

ทำไม เพราะทุกภาพของคุณแม่มีความหมายเผื่อเขาเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยจะได้สวยตลอด ภาพเราได้สวยตลอด

ฉันโดนเยอะนะปีนี้เนาะ เออ ไปไหมล่ะแม่
ไปเขาเรียกเขาไปไหม ก็ต้องไปเขาเรียกก็

ว่ากันเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน วันนี้

โควิดวันนี้นะคะป่วยใหม่พุ่งถึง หนึ่งหมื่นสามพันสอง รายด้วยกันค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันสอง รายนะคะ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดรายด้วยกันค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม สามพันหกร้อยสิบ ราย
จากสถานการณ์จริงที่ได้นำมาฉีดให้กับคนไทยในสี่แหล่งนะคะ
มีดังนี้ หนึ่ง จังหวัดภูเก็ต
ติดตามกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ

พบการติดเชื้อเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ราย
หากเทียบกันระหว่างผู้รับวัคซีนและไม่ได้รับวัคซีนก็พบว่า
ประสิทธิผลป้องกันติดเชื้ออยู่ที่

ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกว่าห้าร้อยราย
ช่วงเดือนเมษายนพบติดเชื้อหนึ่งร้อยสิบหกราย
ประสิทธิผลป้องกันติดเชื้ออยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ไปที่

ศึกษากรณีการติดเชื้อในบุคลากรสาธารณสุข
ช่วงเดือนมิถุนายนกว่า ห้าร้อย ราย
พบการติดเชื้อ สี่สิบ ราย
แล้วก็ได้มีการติดตามความรุนแรงเรื่องของปอดอักเสบ

ป้องกันการติดเชื้ออยู่ที่
และป้องกันปอดอักเสบอยู่ที่ แปดสิบ

ใช้ฐานข้อมูลติดตามบุคลากรสาธารณสุข

และข้อมูลการรับวัคซีนตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม
ถึงสามสิบมิถุนายน
ก็พบว่าประสิทธิผลอยู่ที่ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โดยช่วงเดือนพฤษภาคมที่พบการระบาดเป็นสายพันธุ์อัลฟ่า

ที่เริ่มมีการระบาดของสายพันธุเดลต้า
แทนอัลฟ่านะคะประสิทธิผลอยู่ที่ประมาณ
ดังนั้นหากฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็ม
สามารถป้องกันการติดเชื้อจากสายพันธุ์อัลฟ่าได้ประมาณร้อยละ

ส่วนประสิทธิผลต่อสายพันธุเดลต้านั้น

สำหรับการฉีดเข็มกระตุ้นและการฉีดสลับประเภทของวัคซีน
จากการศึกษาทางห้องปฏิบัติการก็พบว่า
สามารถเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้สูงกว่าเดิมได้รวดเร็ว

อันนี้เราเล่าให้ฟังจากเพจนี้ที่พูดมา
เขาก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า
วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
และวันที่สี่สิบสามของศูนย์รับวัคซีน
เช้านี้ที่ตรวจโรคเนี่ยปลอด ที่ตรวจโรคปลอดเชื้อ
แถวรอการสวอปยาวกว่าทุกวัน
เข้าไปดูใกล้ถึงกับพบว่าเกือบทั้งหมดเป็นแพทย์พยาบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
เมื่อวานตรวจสวอปไปสองร้อยสิบหกคน
พบว่าเป็นผลบวก สามสิบสาม ราย
ทำให้จำนวนบุคลากรในโรงพยาบาลที่ติดเชื้อสะสม
เพิ่มไปเป็นเจ็ดสิบห้าคนแล้วค่ะ
ยังไม่รวมจำนวนคนที่เสี่ยงสูงอีก
สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าพวกเราอาจจะแพ้ศึกและล้มลงได้
แต่พวกเราตั้งใจและตั้งปฏิญาณว่า
พวกเราจะยืนหยัดรวบรวมกำลังมาตั้งรับในแนวรับใหม่อีกครั้ง
เพื่อช่วยไม่ให้ประเทศและประชาชนต้องแพ้สงครามในครั้งนี้
แล้วก็ล่าสุดนายแพทย์นครเปรมศรีค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ก็มีการกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวเรื่องระบบ
แล้วก็การได้มาซึ่งวัคซีนโควิดสิบเก้านะคะ
ท่านบอกว่ากราบขออภัยพี่น้องประชาชน
ที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติจัดหาวัคซีนได้ไม่เพียงพอ
ต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เพราะไม่เคยพบเจอมาก่อนรวมถึงการกลายพันธุ์ด้วย
สำหรับการเข้าร่วมโครงการโคแวค
ขณะนี้ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาตินั้นได้เริ่มประสานงาน
เพื่อขอเจรจาเข้าร่วมโครงการ
เพื่อจัดหาวัคซีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
หากมีความคืบหน้าจะนำเสนอต่อไป
อันนี้ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ท่านออกมาบอกอย่างนี้วันนี้นะคะ

ที่เขาบอกมีสูตรผสมที่แบบว่าเป็นครูใช่ไหม

ก็แบบว่าสูตรผสมที่รู้สึกจะเป็นประจวบคีริขัน

ตนและพร้อมภรรยาเนี่ยไปรับบริการฉีดวัคซีน

ส่วนตนก็มีอาการปวดแขนปวดหัวปวดแขนด้วยเช่นกันนะฮะ
แต่ลงมาทำงานดูแลลูกสาวที่อีกชั้นล่าง

ก็เกิดแบบว่าเป็นเรื่องที่

ผมยืนยันให้แพทย์ผ่าชนะสูตร

คนที่นี่เดี๋ยวข่าวคุณข่าวคุณไง
อันไหนครับ คนละอัน นอนตายกลางถนนเนี่ย ถนนถนนจะแค่คำว่าถนนนะ

เมื่อวานเก็บศพกันไม่ทัน
พบเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะเมื่อวานนี้ที่เราบอกว่าโอเค
เมื่อเช้าเมย์ก็จะมาทำรายการแทนแพทย์นะล่าสุดเจ้าตัว
สัมภาษณ์กับคุณนี่ใช่ไหมตอนเที่ยงว่าจริงแล้ว
ตอนนี้ไปตรวจอีกครั้งกลับไม่เจอไม่ไม่ได้ติดอะไม่ได้
เป็นโควิดอีกแล้ว จริงๆแล้วแพทย์บอกเขาน่าจะได้รับเชื้อมาจากวันที่
สิบห้ากรกฎาคม ที่นำของเนี่ยไปให้ในชุมชนซึ่งแพทย์ก็ไปทำถุงยางชีพ
นะฮะอาจจะมีการสัมผัสโดนแล้วก็รับเชื้อมาน้อยเพราะเพิ่งจะมาปรากฏเชื้อ
วันจันทร์ก่อนหน้านั้นวันเสาร์แพทย์ได้ไปทำการสวอปครับแต่ไม่พบเชื้อ
ซึ่งผลการตรวจครั้งที่สามเพิ่งออกมาปรากฏว่าไม่พบเชื้อแต่อย่างใดแล้วอะ
นะแต่ตอนนี้กำลังรอผลตรวจยืนยันครั้งที่สี่ก่อน ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วก็คือไม่เป็น ไม่ติด ครั้งที่สี่ก็ไม่ติด อืม
ทย์ก็ได้ตอบข้อสงสัยปมไทม์ไลน์ว่างานวันเกิดที่พัทยา
บอกว่าไปมาจริงแต่ไปเมื่อวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกรกฎาคม
ในช่วงวันเกิดเทอมขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด
แพทย์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวันเกิดนะแล้วก็เอามาตัดลงวันเกิดของแพทย์
ทุกอย่างถูกถ่ายทำไว้หมดแล้ว
คิวลงวันที่สิบแปดกรกฎาคมแล้วก็สิบเก้ากรกฎาคมทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้
ขณะเดียวกันครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ย
แพร่ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน

โดยเนื้อหาของฉบับที่เจ็ดระบุว่าการระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ทวีความรุนแรงขึ้นแม้ว่ารัฐบาลจะมีการออกข้อห้าม
แล้วก็มาตรการควบคุมต่างแต่ปรากฏว่า
ยังไม่สามารถชะลออัตราการเพิ่มของจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยได้
รวมทั้งได้ปรับปรุงเขตพื้นที่จังหวัดตามพื้นที่สถานการณ์
จึงให้ยกเลิกนะฮะความในข้อสามของประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบเนี่ย

ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่
ที่มีการประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวดนะฮะ
แล้วก็พื้นที่ควบคุมสูงสุดเว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
ส่วนเนื้อหาของฉบับที่แปดครับ
ให้ยกเลิกหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในส่วนเกี่ยวกับความมั่นคง

ห้ามออกไปชุมนุมนะฮะห้ามทำกิจกรรม
ห้ามมั่วสุมฉบับที่สี่นะครับ
ลงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็ให้ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ด้านความมั่นคงเนี่ยคือเอาง่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ในการระงับยับยั้งการยุติการชุมนุมการทำกิจกรรม

คือห้ามทำกิจกรรมอีกแล้วที่มีการรวมตัวกัน
อันนี้คือเขาออกกฎหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

หรือผู้ที่รับมอบหมายจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละที่
แล้วก็ให้พิจารณามาตรการอย่างแรกเลย
แล้วก็เร่งรัดการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเลยนะฮะ

เพราะว่าวันนี้จริงเขามีการประชุมกับหารือ
ในเรื่องของการลดค่าเทอม

วันนี้เขาประกาศค่าเทอมออกมาแล้วเดี๋ยวจะประกาศให้ฟัง
วันนี้นายกนะฮะเขาบอกว่า

จึงจำเป็นจะต้องเข้าปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล

มีรายงานว่านายกเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาประชุมหารือเรื่องมาตรการในความช่วยเหลือ
อย่างแรกภาระค่าใช้จ่ายประชาชนก่อนแล้วกัน
นะหนึ่งอย่างที่เมื่อวานเราถามไปค่าเทอม

ซึ่งคาดว่าจะมีการพิจารณาลด ลดค่าเทอมล่า
สุดนายกคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเอ่อ
อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเปิดเผยว่า
นายกรัฐมนตรีครับได้รับหลักการมาตรการที่เสนอเพื่อเยียวยา
ในช่วงโควิดสิบเก้าอย่างนี้สถาบันอุดมศึกษานะฮะ
ภาครัฐนะครับจะลดค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษาแบ่งเป็นสามชั้น
ได้แก่ ชั้นที่หนึ่งส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท
สมมุติเราต้องจ่ายโรงเรียนในห้าหมื่นบาท ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะอันนี้
ลดค่าลดค่าธรรมเนียมการศึกษาลดค่าเรียนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า
ก็เหลือสองหมื่นห้า ขั้นที่สองคนที่มีค่าเทอมแพงกว่าห้าหมื่น
ขึ้นไปคือตั้งแต่ห้าหมื่นหนึ่งบาทเลยนะ จนไปจบที่หนึ่งแสนบาท
อืม ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ อย่างเช่นบางมหาลัยก็จะใช่ไหม อืม
ใช่มีทั้งรัฐและเอกชน ถูกแต่ถ้าสมมุติลูกของคุณเรียนแพงกว่า
แสนต่อปี นะฮะหรือต่อเทอมเนี่ย
ก็จะลดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพวกเรียนอินเตอร์
ถูกต้องไหมถ้าสมมุติจะพูดจริงคือแสนนะฮะ

สถาบันอุดมศึกษาเอกชนรัฐบาลจะสนับสนุน
ลดค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียม
ศึกษาคนละ ห้าพัน บาท
แล้วให้ทางสถาบันอุดมศึกษาเอกชนเนี่ย
แต่ละที่เนี่ยบอกอ้าวเอาง่าย

ก็ให้มหาลัยที่เป็นเอกชน

ว่าจะลดค่าเหล่าเรียนยังไงเพิ่มเติม

มาตรการต่างเหล่านี้ก็จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เข้าคอรมอสัปดาห์หน้านะคะก็จะทราบหลักการในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
อย่างเมื่อวานนี้มีข่าวว่านายกเชิญเออเรียกได้ว่าทุกคนเออที่แบบว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
แล้วก็นายกจะเป็นประธานในการหารือร่วมกับสภาหอการค้าประเทศไทย
เพื่อแก้ไขการแพร่ปัญหาระบาดโควิดนะฮะโอเค
โอเคนะครับก็แน่นอนครับเรื่องของ ศพนะฮะที่ไปอยู่บนถนนนะครับ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรทีเดียวนะฮะ
ล่าสุดนะครับอายการเนี่ยเขาได้มีการชี้เคสนี้นะฮะ
บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการติดโควิดแล้วไปเสียชีวิตอยู่บนถนนเนี่ยนะครับ
คนพบศพเนี่ยต้องแจ้งตำรวจนะครับคือไม่ต้องชันสูตรเลย

จากกรณีที่พบศพบุคคลเนี่ยนะฮะนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
นานนับสิบชั่วโมง ซึ่งประชาชนเองเนี่ยก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
แต่ว่าไม่มีใครมาเก็บศพหรือมาตรวจสอบนะฮะ
ทำให้เกิดภาพสลดหดหู่แล้วก็สะเทือนใจนะครับ
จุดนะฮะจริงแล้วนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะฮะ
ท่านก็เป็นรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้านะฮะ
ท่านก็กล่าวในฐานะนักกฎหมายแล้วครับ
แกบอกแบบนี้ฮะบอกว่าในกฎหมายปวิอาญามาตราหนึ่งสี่เก้าเนี่ยนะฮะ
หากมีการพบศพผู้เสียชีวิตถ้าปก
ติแล้วนะครับญาติผู้ตายเนี่ยต้องเป็นคนแจ้ง
แต่กรณีที่ไม่มีญาตินะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะมาตราหนึ่งสี่เก้าวรรคสองบัญญัติเอาไว้นะครับว่า
เป็นหน้าที่ของบุคคลใดก็ได้ที่พบศพ
หรือประชาชนทั่วไปให้แจ้งไปกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซะก่อน

แต่ถ้าหากเป็นการตายผิดธรรมชาติเช่นถูกฆ่าตาย

แต่ถ้าตายเพราะว่าเป็นโควิดถือว่าป่วยตาย

ซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงธนสุขนะครับได้มีประกาศออกมาแล้วว่า
ไม่จำเป็นต้องชันสูตรพลิกศพก็เก็บศพได้เลยนะครับ
ไม่ต้องมาทิ้งรอนานนับสิบชั่วโมงแบบนี้
ขณะเดียวกันนะครับนายคณิตชุมช่วยนะครับ
ท่านก็เป็นหัวหน้าเทศกิจเขตพระนครครับ
ระบุบอกว่าเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะเทศกิจเขตพระนครเนี่ย
จะเสร็จภารกิจเก็บศพผู้เสียชีวิตในพื้นที่
เข้าใจนะครับแล้วก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บศพหลายคนนะฮะ
ก็หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงไปเก็บศพช้า
จริงแล้ววันนี้ก็คือหมายถึงว่าวันเมื่อคืนนะฮะ
เมื่อวานนี้นะฮะเป็นเวรของทางมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับ
ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยมีรถคันเดียวครับที่เป็นรถเฉพาะกิจนะฮะ
ที่เก็บศพโควิด วันนี้ครับมีการตระเวนเก็บไปแล้วแปดศพนะฮะ
กว่าจะถึงพระนครเขาก็บอกเขาเห็นใจพี่ป่อเต็กตุ้งทุกคนนะครับ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับมูลนิธิสยามนนทบุรี
ที่ผ่านมาเห็นแล้วก็ช่วยเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อย
แล้วป่อเต็กตึงเนี่ยพอมาถึงก็เอาใส่รถ
แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลเรียบร้อยสามศพนะฮะ
ก็คือเขาบอกสางศพของพระนครนี่ก็เทศกิจก็ทำได้ทุกเรื่อง
เพื่อกรุงเทพมหานครไม่ใช่จับแม่ค้าอย่างเดียวเก็บศพก็ได้

เขาก็รวบรวมกันมาก็มีหลายหลายคนที่เสียชีวิตถูกต้องไหมฮะวันนี้ สามคนสาม

แต่ตามรูปเมื่อเช้ารู้สึกเขาจะสรุปมาห้าคน

ซึ่งอย่างแรกเป็นคุณป้าวัยห้าสิบเก้าเนี่ยติดโควิด

คุณป้ารอเตียงรักษาแล้วก็รอไม่ไหว

เป็นคุณป้าวัยสี่สิบเจ็ดเนี่ยรอการรักษาอีกแหละ
แต่ก็รอไม่ไหวก็มานั่งอยู่ตามข้างถนนนี่แหละนะครับ
แล้วก็ตรงห้องหน้าห้องเช่าเลย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปเก็บร่างหญิง

พร้อมรับเด็กอีกสองคนไปรักษาต่อด้วย
เพราะว่าเขาติดจากรู้สึกจะเป็นใกล้ชิดกันนะ
อะไรอย่างเงี้นะฮะแล้วก็มีชายปริศนาคนหนึ่ง
ที่นอนเสียชีวิตกลางถนนใช่ไหม

ที่เสียชีวิตอยู่แบบว่าริมทางเลยแหละไม่มีการเก็บศพนะครับ
แล้วก็มีการแบบว่าตรงนี้พระรามสี่อีกหนึ่งคนเป็นชายนิรนามอีกหนึ่งคน
ซึ่งวันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป

มันขึ้นอยู่แล้วเขาก็บอกแล้วไงว่าเลขเขาก็พูดมาตั้งแต่ว่า
มันจะขึ้นอย่างนี้เป็นหลักหมื่นเกินทะลุหมื่นอยู่แล้ว
เป็นเพราะว่าเป็นการตรวจเชิงลุกมากขึ้น

สองร้อย อืม นี่แหละ จริงเมื่อวานเจออยู่สองร้อยจริง
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณมดดำจะเคลียร์หน่อย นะฮะเรื่องของ มีทางรัฐมนตรี
ถามแล้วเหรอไม่ถามมาบอกเลย
เคลียร์เรื่องอะไรคุณแม่มันเป็นหมายเรียกหรือว่า

ติดหนึ่งในยี่สิบ มีรูปฉันหลาเลย

ไม่ก็มารวมทั้งสองข้อไงของคุณแม่

นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวกลับมาครับ หู เดี๋ยวกลับมาฟัง

ก็ไม่ใช่วันนี้คือตามข่าวที่คุณสนทิยาเนี่ยเขาออกมา

ที่คุณไปยื่นตำรวจเขาใช้คำว่าตรวจสอบพฤติกรรม
ตรวจสอบพฤติกรรมของ ยี่สิบ ดาราดังนะฮะและที่วิจารณ์รัดปมโควิด
ที่ไม่ตรงกับความจริงนั่นแหละเอาความจริง
ซึ่งวันนี้คุณสนทิยาสวัสดีเนี่ยที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เขาก็เข้าไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
แล้วก็ผู้มีชื่อเสียงเนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในปัจจุบัน

ซึ่งเป็นการกระทำผิดต่อพรบคอมพิวเตอร์
พรกรสถานการณ์การบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน

วันนี้ได้ยื่นเอกสารนะฮะเจ้าหน้าที่

เพราะมันเป็นรูปมันทำหลาหน้าสุดเลย
รูปนี้น่าจะรีทัศน์หน่อยเนาะ

เพชรกรุณพลโดนแน่แล้วนะฮะ
มีใครอีกนักเดินเข้าป่าเธออืม

เดี๋ยวลองเข้าไปดูในทวิตเตอร์นะเขาจะมี
น่าจะมีบอกนะว่ายี่สิบคนใช่ไหม

ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สิบสอง ในจำนวน ยี่สิบ รายชื่อ
ก็จะมีอันนี้อันนี้อันนี้เท็จจริงยังไงไม่รู้นะฮะอ่านจากในทวิตเตอร์นะครับ
ก็คือจะมีคุณนุ้ยเชิญยิ้มตั๊กสิริพรคิงก่อนบ่าย
เอกชัยศรีวิชัยมดดำคชาภาเพชรกรุณพล
คุณปุ้ยพี่มนต์วัน คุณเม็กนัทวุฒิเจนมานะ
แล้วก็มีคุณหมากปรินแล้วก็คุณยาย่า
ไม่รู้เนี่ย

ใช่ป่ะอันนี้คือเห็นเห็นเห็นเขาลงมานะ
ในรูปนี้มีเหมือนคุณพี่เอกชัยศรีวิชัยอยู่ คุณเอกชัยไง
คุณหนุ่มบอกไปแล้วก็มีเอกชัยศรีวิชัย

ต้องอดประชาชนต้องอดทนอีกนานแค่ไหน
ทุกคนควรได้รับวัคซีนที่ดีแล้วก็ฟรี
กลายเป็นว่าวันนี้ดาราเริ่มออกมากันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

อันนี้เป็นน้องใหม่ดาวิกาออกมาล่าสุดเลย
ไม่แต่ผมว่าจริงๆแล้วอะในมุมของอย่างบางท่านที่พูดเนี่ย
เขาก็เขาก็มันเป็นสิทธิเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
ของประชาชนที่ที่จะพูดได้นะเออแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ไปใช้คำหยาบคายหรือด่าทออะไรนะ
แต่เขาพูดด้วยมุมมองของเขาพูดถึงในมุมของ
ก็คือจริงรัฐบาลก็เหมือนเป็นตัวแทนของของราษฎร

เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพิพากษ์วิจารณ์ได้
ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องปกติอะ

ทุกคนก็วันนี้มันเป็นหน้าที่ที่ก็ต้องออกมาพูดหรือเปล่าว่า
บางอย่างที่มดดำพูดไปก็แล้วแต่มันเป็นดาบสองคม
แต่ความจริงว่าวันนี้พวกเราพยายามทำช่วยช่วยตัวเองกันเต็มที่แล้ว
แต่ว่าอันนี้คือเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แจ้งความเลยนะ

ตรวจสอบว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ถูกไหม อืม
เพราะฉะนั้นแต่อยากจะเรียนนะฮะพวกเราดาราใครจะหาว่าหิวแสงหิวเสริงตอนนี้ทุกคนอะ
จริงนะเราก็พยายามช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย

อย่าเอาเวลาให้เราไปนั่งสอบสวนเลยครับอย่างน้อย
วันหนึ่งเราจะถุงยางชีพช่วยคนหนึ่งคนก็ยังมีประโยชน์มากกว่าเอาตรง

แต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ยังไงเรารู้สึกว่าวันนี้ช่วยใครได้เราช่วยกันดีกว่า
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราช่วยหรือไม่ช่วยคือทุกคนก็จะช่วยแหละเพียงแต่ว่าประเด็นคือ
ผมก็ตอบไม่ได้มันถูกหรือไม่ถูกแต่สิ่งนี้ผมรู้ว่าคือมันเป็นการเบียดบังสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะ
เขามีสิทธิ์ที่จะพูดได้เพราะเขาคือการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์หนึ่งคน
แล้วเขารู้สึกว่าทำไมตัวเขาเองคนที่เขารักคนที่เขาสนิททำไมถึงยังไม่ได้วัคซีนที่เขาต้องการ
หรือว่า ทำไมถึงถึงได้วัคซีนที่เขารู้สึกเขายังไม่ happy เขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูด

เขาก็มองในสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของแต่ละคนนั่นแหละถูกไหม
แค่วันนี้เราเห็นคนตายอยู่ตามแบบท้องถนนหรือถนนเลยของคุณเนี่ยนะฮะ ทุกวันอะ ถามจริงเหอะ ไม่เศร้ากันเหรอวะ

เศร้ากันเหรอวะแค่นั้นเองวันนี้เราเห็นข่าวที่คนไล่ตายวันหนึ่งที่ต้องเอาศพออกจากบ้าน
วันนี้คนไดอาน่าโทรมาบอกเนี่ยคนที่กำลังจะตายตายพร้อมคุยโทรศัพท์กับได
หรือวันนี้ก็เศร้ากันพอแล้วหรือเปล่าอะเราอย่าทำเรื่องอะไรที่มันเศร้าไปมากกว่านี้ไหมอะ
อะไรที่ช่วยกันได้คนละไม้คนละมือรู้ว่าช่วยอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวคนละตักกะ
แต่วันนี้อะไรช่วยกันได้เราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วยิ่งคนที่เขามีชื่อเสียงทุกคนอะ
เขาก็ช่วยแล้วอะวันนี้ แต่ช่วยในรูปแบบไหนแล้วบางทีช่วยไม่จำเป็นจะต้องออกมาพูดด้วยซ้ำไป
ใช่ น้องฮะฝากไปถึงด้วยนะครับโอเค ฮะ แม่พอไหมล่ะพรุ่งนี้ช่วยต่อไหม
ก็ช่วยก็ฉันก็ทำทุกวันอะแต่ไม่ต้องมาพูดไม่จะต้องพูดเลยว่าเราทำอะไรบ้าง
อืม เออ แค่แบบแหมเราทำบุญสังฆทานยังทำกันได้เลยไม่รู้ว่าพระได้ใช้หรือเปล่า
แต่อันนี้ตักบาทก็ไม่รู้พระจะเหลือหรือเปล่าแต่อันนี้ทำบุญไปแล้วคนได้ใช้อะ
มันแฮปปี้กว่าเปล่าวะ จริงคนมันไม่มีกินจริงๆอะ ใช่ ได้กินจริงจริง
ให้ทำไงอะ อืม ไปดูเรื่องนี้เป็น แม่ค้านะคะที่บอกว่ามีการปรับสูตรตามสถานการณ์
ก็เป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้นี่แหละค่ะแต่เห็นแบบโอ้ช่วงนี้กระชายกำลังมาแรง
ก็เลยมีการปรับปรุงสูตรสักนิดนึงก็เป็นน้ำเต้าหู้ที่ใส่กระชายลงไปด้วย
กลายเป็นว่าความต้องการของคนเพิ่มสูงขึ้นทีเดียวนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ากระแสการดื่มน้ำกระชายเพื่อต้านไวรัสที่กำลังแรงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ทำให้แม่ค้าน้ำเต้าหู้น้ำขิงในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ก็มีการปรับสูตรการทำใหม่ล่ะค่ะด้วยการผสมน้ำกระชายเข้าไปด้วย
เพื่อสนองความต้องการของประชาชนส่งผลให้ยอดขายดีกว่าปกติกว่าเท่าตัวเลยล่ะ
ทางด้านนางสาวเมยาวีเพชรแก้วอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ก็เป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้มีการเปิดเผยบอกว่าปกติเนี่ย
ขายน้ำเต้าหู้กับน้ำขิงหลังจากกระแสกระชายมาแรง
จึงคิดสูตรขึ้นมาคือคือคิดใหม่เลยอะผสมน้ำกระชายเอาเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าหู้
ปรากฏว่าลูกค้ามีความต้องการสูงมากค่ะแต่ตนก็ไม่ได้เพิ่มราคาอะไร
เพราะว่าเห็นใจลูกค้าที่ต้องแบกภาระในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้
ขณะที่นางสำรวยชัยชนะอายุหกสิบสองปี
คนนี้เป็นแม่ค้าขายผักในตลาดสดเทศบาลนางรองค่ะ
ก็บอกว่าราคากระชายสูงเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
จากราคาปกติในกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท
แต่ตอนนี้เนี่ยพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เลยค่ะ
ซึ่งตนเนี่ยก็ต้องเอามาขายในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย บาท
ตามคุณภาพของกระชายด้วยนะคะ ก็ นั่นแหละ
ปรับไปตามสถานการณ์ช่วงนี้
คืออย่างนี้คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ
กระชายขาวใช่ไหม กระชายขาวเนี่ยคือเอ่อวันนี้ผมเพิ่งได้คุยมานะ ค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยกระชายขาวยังไม่ได้มีการทดลองในมนุษย์จริง ว่าช่วยได้
ว่ามันช่วยได้เรื่องของโควิด นะครับ โควิด
แต่ในสัตว์ทดลองอย่างเช่นหนูในหลอดทดลองที่เขาทำกันเนี่ย มันช่วยได้ ค่ะ
แต่ก็มีการ ก่อนหน้านี้ทางการเองเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการนำเอากระชายขาวร่วมกับฟ้าทลายโจรเนี่ยไปให้กับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะครับ
แบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้กระชายขาวแล้วก็ ฟ้า ทะลายโจร ร่วมกันฟ้าทะลาย โจร
อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คือให้ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวคือคนละที่นะฮะ
ปรากฏว่า ฟ้าทลายที่คนที่กินฟ้าทลายโจรอย่างเดียวน่ะ ดีขึ้นเร็วกว่าที่กินสองอย่างร่วมกัน
ถามว่าเพราะอะไรวันนี้ผมได้มีการถามถามอาจารย์หมอทางด้านแพทย์แผนแผนไทยเนี่ยนะฮะ
แกก็บอกเลยเป็นเพราะว่า กระชายเนี่ยมันเป็นมันเป็นฤทธิ์ร้อน เป็นสมุนไพรแบบร้อน แล้วก็ในมุมของฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นเย็น
มันก็อาจจะไป งัดกันอะ คือมันมันมันชนกันอะคือตลับยาตำรับยาไทยเขาจะไม่ใช้อันใดอย่างใดอย่างหนึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยเขาจะมีการ
ก็อาจจะใส่มะนาวตัดเข้าไปหน่อยใส่น้ำผึ้ง
เพื่อเป็นฤทธิเย็นไปตัดร้อนสักนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ดื่ม
แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้ดื่มเยอะจนเกินไปนะ
ก็ดื่มแบบวันหนึ่งสักเป๊กนึงแก้วหนึ่งเล็กอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
มันเป็นตำรับโบราณที่เขาให้กินกันแบบนั้น

ก็ลองทำกันดูแต่ถามว่าเอาไปแยกกากได้ไหม
แต่เขาแนะนำว่าการต้มมันคือการสกัด
การต้มคือการต้มเอาร้อนเข้าไปสกัด

เป็นน้ำนะเป็นน้ำแต่ถ้าเกิดว่าไปแยกกากเนี่ย

มันก็จะไม่ได้สกัดไอ้สิ่งที่เขาอยากจะได้ออกมา

แต่ว่าเขาบอกว่าต้มจะดีกว่าคือจะเป็นแผนดั้งเดิมเลย

ส่วนที่เป็นเม็ดอันนี้ก็ถามเขาแล้วเป็นเม็ดแล้วกินได้ไหมอะไรยังไง
เขาบอกว่าก็ต้องแล้วแต่ว่าเอ่อข้าง

แต่เขาบอกเขาแนะนำให้ต้มต้มกินเนี่ยเจ๋งสุด

กระชายมันร้อยกิโลละร้อยแปดสิบ ตอนเนี้ย ไม่เหลือแล้ว หมดเกลี้ยงเลยฟ้าทลายโจรหมดเกลี้ยงเลยอะ ตอนนี้นะ แต่ตอนนี้ไอ้ฟ้าทลายโจร หมดเลยนะ แล้วฟ้าทลายโจรเนี่ย หมดเลย
คือเขาไม่ได้กินเพื่อสร้างภูมินะฮะ

อย่าไปเข้าใจผิดว่าฉันต้องกินฟ้าไอ้ฟ้าทลายโจรเอาไว้ก่อนกินกินกินกินกินไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
คือเขากินเนี่ยไม่เกินห้าวันนะแล้วคุณก็พักแล้วไปกินอย่างอื่นก่อนนะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพอคุณพอคุณกินฟ้าทลายโจรเนี่ยคุณต้องกินตอนที่คุณเป็นโควิดเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ในจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมแล้วในนั้นเนี่ยมันจะต้องมีตัวตัวอะไรสักอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะเออนั่นน่ะ
มันจะเป็นสารตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในนั้นน่ะ ต้องกินทั้งหมดอะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมแบ่งกินหนึ่งวันเนี่ยให้ครบหนึ่ง
กินต่อเนื่องห้าวันห้าวันอืมอืมนั่นแหละอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นฟ้าทลายโจรไม่ได้กินระยะยาวได้เขาถึงบอกว่าฟ้าทลายโจรกินได้แค่ห้าวันแต่ตอนนี้ฟ้าทลายโจรไม่เหลือเลยจริง
ไม่หรอกคือคือจริงๆแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่า คือก่อนหน้านี้พอบอก ฟ้าทะลายโจรฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ย ค่ะ
ก็ไม่มีใครมาให้ความรู้จริงๆกับประชาชนไง บางทีแบบชาวบ้านเขาก็ไม่รู้อะเขาก็จะกินแบบโอ้โหกินเพราะคิดว่ามันจะแบบ อืม
ไม่เป็นกูก็กินได้กินยาวๆมันมีผลกับพวกตับพวกอะไรอย่างนี้นะ กระชายขาวก็เหมือนกันนะอ่ามันมีผลมีผลกับตับ
เพราะฉะนั้นกินเอาพอประมาณอย่ากินที่มันเยอะไปอย่าน้อยไปเอาที่มันพอดี
อยากไปเที่ยวนอกโลกกันไหม ฮะชวนไปไหนอะ ทุกวันนี้ถ้าสมมติอยากจะไปเที่ยวในโลกมันเที่ยวไม่ได้ก็ไปเที่ยวนอกโลกเลย
ต้องซื้อตั๋วใบหนึ่งเนี่ยพันล้านบาทคิดถึงว่าคนที่จะไปเที่ยวนอกโลกแล้วซื้อตั๋วใบละพันล้านคุณเจฟเบโซนะครับ
กับยานอวกาศนิวเชเปอร์เนี่ยนะครับในภารกิจครั้งประวัติศาสตร์กลับกลายเป็นพลาดทริปนี้ไปอย่างน่าเสียดาย
โดยรายงานเผยว่าผู้ชนะการประมูลคนดังกล่าวซึ่งไม่เผยชื่อแล้วก็ตัวตน
จ่ายค่าตั๋วไปมูลค่าสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาท
ตัวเดียวก็โอเคแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถร่วมเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ได้
เนื่องจากกำหนดการเนี่ยว่างไม่ตรงกัน เขาว่างไม่ตรงกัน เมื่อมีที่นั่งว่างจึงมีการต้องหาคนร่วมทริปฮะ อ๋ อ
โอเคไหนจะไปนอกโลกแล้วเราหาคนร่วมทริปคนใหม่แล้วกัน
ซึ่งเป็นลูกชายของโจรเดแมนนะครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นสุดที่จะได้ไปท่องอวกาศ
ผมฝันถึงสิ่งนี้มาตลอดชีวิตนะ
ไปกุยทางสู่อวกาศนะฮะ
จะกำหนดเดินทาง ยี่สิบ กรกฎาคม
ตามเวลาท้องถิ่นจากอเมริกาจากที่รัฐเท็กซัสนะครับ
ขึ้นไปเหนือพื้นผิวโลกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร

พันล้านบาทเก้าร้อยกว่าเกือบพันล้าน

เมื่อวานเนี่ยผมลองทดลองให้ดูนะครับ
มีบางคนบอกว่าอย่าผิดอย่าผิด

บอกผมแย่ผิดแย่ผิดอะไรอย่างนี้

ที่เราใช้กันอยู่ที่มันใส่เข้าไปข้างใน

มาใช้กันแล้วก็ต้องแยง

ทะแยงเรียบเข้าไปแล้วเข้าไปลึก

แล้วออกมาถูกป่ะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น

จะเป็นเหมือนหัวไอ้คัตเติ้ลบัตร ใช่คัตเติ้ลบัตร

หัวเล็กแล้วก็อ่อน

มันต้องแยงแบบว่าตามตามแนววิธีของเขา

สองถึงสาม เซน เข้าไปในจมูกเนี่ย

แล้วก็ออกมาแล้วก็ไปตรวจ

มีการทำความเข้าใจกันแบบให้ชัดเจน

เดี๋ยวคนจะงงแต่ณวันนี้
เอาตรงคือเขาก็หลับตาข้างหนึ่งแหละ
แต่ว่าหลายท่านเขาก็กังวลใจเหมือนกันว่า

เขาเรียกอะไรอะผิดพลาดแล้วมันจะไปทำให้
แบบมีเลือดออกหรืออะไรอย่างนี้ได้

จริงมันตอนถึงบอกว่าช่วงนี้อย่างแรกเดือนสองเดือนนี้
บุคลากรทางการแพทย์ที่แบบว่า

แต่มันก็ต้องนัดหลายคนอีกใช่ไหมล่ะ

แบบร้อยกว่าบาทคืออันไหนที่รัฐบาลจะสั่งมา
คือคือตอนนี้เท่าที่รู้เนี่ย

ผมก็ไม่รู้ถ้าเผื่อเขาสั่งเยอะหรือราคามันจะลงเหลือหรือเปล่า

คือไม่จำเป็นต้องเข้าลึกคือเข้าสู่ตรงนี้ก็หมุนประมาณห้ารอบ

คู่มือการใช้อะ ใช่ใช่ใช่

แย่ผิดแย่ผิดไม่ใช่แย่อย่างนี้ผิดเนี้ย
เขาไม่ได้ดูรายการ ขอโทษนะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นั่งอยู่ข้างๆผมคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นนายกสภาเทคนิคการแพทย์นั่งอยู่

เอ๊ะหรือมันนี่ป่ะครับพอสมมุติว่า

ถ้าเกิดอันไหนที่มันมีผลแม่นยำกว่ากันนะคะ

เท่าที่ผมเห็นนักเทคนิคการแพทย์ท่านหนึ่งเขาลงมา

มันออกมาอยู่ในโพรงจมูกอย่างนี้เลย

มันไม่กลัวเราแล้วเนอะ มันไม่มันมันมันเต็มแบบ

จิ้มไปปุ๊บก็คือมันเจอเลย
เข้าไปได้ไม่ต้องลึกก็เจอเลยเหมือนกัน

ครั้งแรกที่เจอเนี่ยสามสิบสองกว่าถูกป่ะ
เขาปั่นเนี่ยประมาณธรรมดาเขา cut off ที่

แล้วแต่ว่าใช้น้ำยาที่ไหน

สี่สิบ แต่ถ้าเกิดสามสิบสองเนี่ยเขาปั่นไปสามสิบสองรอบแล้ว ค่ะ

ปุ๊บเขาบอกมันน้อยมากถึงปั่นปั่นไปถึงสามสิบสองรอบ
เขาบอกปั่นไปเนี่ยเลขหลักเดียวยังเจอเลย

ปั่นไปเก้ารอบปุ๊บเจอ คือเชื้อมันเยอะใช่ไหม

ถ้าสมมุติตรวจเออเนี่ยแหละแล้วปิดเทส

คือตรวจแบบว่าด้วยน้ำลายแล้วเอาน้ำลายมาตรวจแต่เลือดแม่นป่ะแบบเจาะเลือดอะ เจาะเลือด
เขาเป็นอันนั้นตรวจแบบแอนติบอดี อันนั้นตรวจแอนติบอดีว่าเหมือนกับคุณ เออคุณรับเชื้อมาแล้วคุณหายแล้ว มากกว่า

ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสตรวจก็ตรวจแต่ ใช่
แล้วแล้วด่าแบบคุณหนุ่มอะไรไม่รู้เนี่ย
คือคืออย่างนี้ผมเข้าใจนะ

ก็คือแยงเข้าไปสองเซน

เหมือนเราเอานิ้วแค่ขี้มูกแยงเข้าไปเลยแล้วก็หมุน
แล้วก็ซ้อเข้าไปข้างใน
เพื่อให้มันลงไปถึงโพรงข้างหลังไปชนข้างหลังนี่
หัวมันจะเป็นเหมือนเหมือนแท่งเขาเรียกอะไรคัตเติ้ลบัตร
ลองไปดูในรายการของกระแสเมื่อวานแล้วกัน
ขออนุญาตอันนี้ไม่ได้โปรโมทนะลองลองไปดู
วันนี้เขาโชว์ผลตรวจโควิดแล้วนะฮะ

พอดีนี่ผมไปแคปของผมที่เมื่อวานทำรายการมาให้ดู
เขาเขาถ่ายนั่นอยู่อ่าอันนี้เห็นไหมฮะ ก้านเล็กๆเห็นไหม ก้านจะเล็ก
อันนี้คือมันต้องแยงเข้าไปข้างในลึกอันนี้แล้วก็ไปปั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นโฮมยูสมันจะเป็นแบบนี้
นี่อะผมเทียบให้ดูอย่างนี้สองอันนี่เห็นไหมฮะ อ่าอันอันอัน อืม

อันนี้ อันที่หนากว่านี่คือ Home Use แท้ๆเลย อันที่หนากว่า
คือเป็นเหมือนแท่งขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ
ใส่เข้าไปประมาณสองเซนสามเซนแล้วก็ปั่นปั่นปั่นปั่นแล้วก็ออกมา
แต่อันนี้ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
อันเล็กๆอันเนี้ย อันเนี้ยที่เพจเขาเอามาทดลองให้ดูกัน
คือต้องใส่คือจะมีท่าในการใส่เข้าไป อืม

เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจให้ให้ให้เข้าใจด้วยเนาะ
ในกล่องเขาก็จะมีตัวน้ำยามาให้ใช่ไหมคะ

แล้วก็บีบบีบบีบบีบบีบบีบ
บีบคั้นบีบแล้วก็ดึงก็บีบขึ้นมาบีบบีบอย่างนี้ด้วย
ออกมาเสร็จปุ๊บก็ปิดแล้วก็
หยอดในเครื่องเทสตัวนั้น ใช่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวคงจะมีโฮมยูสเข้ามาขายเยอะแล้วล่ะ
เมื่อกี้ดูเต้ปิยรัฐจำไม่ได้
เมื่อก่อนก็ชื่อกันตะไง เองที่

คือเต้ ปีไม่จ่ายเต้กันตะเนี่ยแหละ ชื่อเหรอ
นะก็คือ เขาเห็นคุณเป็นเพื่อนหรือเปล่า

ดูดิไปข้างในแล้วอะ ต้องมีวินัยขนาดไหนอะเต้
เขาเป็นเต้ปิยรัฐที่ช่วงนี้ดูเจ้าตัวเนี่ยลงคลิปออกกำลังกายแบบให้ชมตลอดเลยนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปภาพพร้อมระบุว่า
ชูเมนสปอนเซอร์ชิปราคาเหมาะสมรายการแล้วนะครับ
ระดมทุนเพื่อ สองพันยี่สิบสอง หรือใครจะเหมา สองร้อย ล้าน
ไปเลยทั้งปีสามซีซั่นแคมเปญขายของตรงยาวไป
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเรียกว่าเป็นการที่หา
นี่เป็นการหาสปอนเซอร์เพราะอย่างคุณเต้เองเนี่ย
เขาทำ The Face Men ใช่ไหม The Face อะไรทั้งหลายอะ นี่
เราก็เริ่มจากการดูแลตัวเองก่อน เลย แม่ แม่ก็ต่อยมวยแม่ไม่เป็นหุ่นอย่าง นี้ โอ้แม่ดูดิ ไม่ ได้นั่งเธอเธอเธอเธอ หุ่นเราไม่เหมือนกันเราพวกเราเป็นลูกคนโตกลมยังไงก็ไม่จะมีวันได้อย่างนี้คอก่อนให้มีคอก่อน ไม่ได้ แล้วแต่หุ่น body ของเขาเต้เป็นคนที่ body สูงยาวอยู่แล้วบ้านเขาเป็นคน body ยาวค กล้ามแบบโอ้ โห ไม่ถ้ามัน นี่ล่ะถ้าแม่เน้นเป็นสัดส่วนไม่ต้อง ต่อยมวยล่ะ

ไม่ได้หรอกฉันเป็นคนตัวกลมเธอ อืมมันเป็นเอกลักษณ์ของคุณแม่เอานะ
อะไปดูที่คุณแพทย์ภาวะแพทย์หน่อยค่ะ
คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เข้าไป

ตัวสิบสี่วันนะคะหลังจากที่พี่สาวของคุณแพทย์เนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะล่าสุดคุณแพทย์ก็ออกมา
โพสต์ข้อความระบุบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ
หลังจากผมกักตัวครบสิบสี่วันผมได้ไปตรวจอีกรอบ
เพื่อความมั่นใจผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อครับ
งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวเลยทีเดียว
นะครับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะของทางคุณอู๊ดเป็นต่อนะครับ
อัดคลิปขอบคุณจากใจนะครับ
หลังพ่อเนี่ยได้เลือดพอแล้วนะครับ
คือคนบันเทิงเองก็พยายามช่วยกันนะฮะ
ในการแชร์ข้อความแชทของคุณอู๊ดเป็นต่อนะครับ
เนื่องจากพ่อเนี่ยต้องการเลือดกรุ๊ปโอด่วนมากนะครับ
ล่าสุดนะครับอินสตาแกรมของคุณเกลือ
แจ้งข่าวว่าขอบคุณพี่น้องทุกคนทั้งในวงการ
แล้วก็ที่ทำงานส่วนตัวขอบคุณมากที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกข่าวต่อกันนะฮะ
ซึ่งตนเองเนี่ยไม่รู้จะขอบคุณยังไงพูดไม่ถูกนะครับ
ตอนนี้ก็คือคุณพ่อได้เลือดเพียงพอแล้ว พ่อของอู๊ดนะครับ ค่ะ
อันนี้ที่ขอนแก่นเนอะโรงพยาบาลที่ขอน

ส่วนตัวหรือว่าทำงานอย่างอื่นนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกข่าวบอกต่อไป
เรื่องของการรับบริจาคเลือดของคุณพ่อนะครับพี่น้องครับ

มันไม่รู้จะขอบคุณยังไงพูดไม่ถูกขอบคุณทุกคนนะฮะ
ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ
ขอบคุณเกลือด้วยที่เป็นคนประสานงานให้ตรงนี้นะครับ

ยี่ห้อไหนดีแต่ ไม่รู้ ว่า อันไหนเป็น แบบไหนเลยแต่ถ้าเกิดแลบเยอะแล้ว บางคนทำไม่เป็น

เดี๋ยวกลับมานะฮะ
มาดามฟินเธอแจกไปหมดหรือยัง แจกคุณผู้ชมยังคะ

เพราะว่าเรื่องขนส่งมีปัญหา

แต่เราคัดเลือกคุณผู้ชมได้สองร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มประกาศในแฟนเพจ

งูเขียวเข้าบ้านคุณนายหน่อยบุษกร

ในสคริปต์ไม่ได้พูดถึงเรื่องลูกชาย
พี่หน่อยหล่อมากไอ้คนโตหล่อแบบ

อัดโหลดคลิปวีดีโอขณะงูเขียวเนี่ยเลื้อยเข้าบ้าน
พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าสีสวยงูสายแฟร์
เขียวแอปเปิ้ลก็ได้เขียวจริง
งานนี้นักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดนะคะที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถามเจ้าตัวแบบรัว

ถูกต้องบ้านเลขที่ของคุณพี่คืออะไรคะ
ด้านคุณหน่อยก็เข้ามาตอบว่าบ้านเลขที่แปดนะจ๊ะ

รุ่นรถเมย์นี่ทันพี่ก้อยสลัญญาไหม

รุ่นพี่ตูนะที่ดาพี่ก้อยสลัญญาเนี่ยเมย์รู้จัก

พี่ก้อยอายุเข้าแบบว่าเข้าวัยเลขหกแล้วอะ

โอ้ทันทันทันทัน ทัน ทันใช่ไหมพี่ก้อยสรัญญา แล้วแล้วแล้วใครอยู่เยอะกว่า

ซึ่งพี่ก้อยเนี่ยมาฉีดวัคซีนที่ เอส ซี บี นั่นแหละน้องที่จุดแรกตกใจเพราะว่าเห็นอายุพี่ก้อยแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ย ดูดิ เลขหกกว่าเท่าพี่เบิร์ดอะเอาเอาง่ายๆ เอานี่ไปร้องเพลง
รุ่นนี้เขาจะเข้าตึกอยู่ไหมอะ เอาฟังสิ ฟังสิ ถ้ามีคอนเสิร์ตพี่ชอตเขาก็เข้า ผมเคยเล่นมิว
สิกนะ อ๋อ พี่ก้อยยังแบบว่าหกสิบสองเสียงเหมือนแก้วอะ วัยรุ่น อยู่เลยอะ
ผมเคยเล่นมิวสิกวีดีโอแกนะเพลงอยู่นานๆได้ไหมอะ
นั่นคือพระเอกเป็นเธอเหรอ มันมีสามคน มันมีมันมี
มันมีสาม part พาร์ทแรกเป็นโจ๊กเกอร์
ของผมมันเป็นเป็น part สุดท้ายผมเป็นกัปตันเครื่องบิน โอ้โห
แล้วก็คู่กับน้องของคุณอะไรวะคริสติน่า

พี่เหรอเป็นวิญญาณกลับมา ไปขับเครื่องบินไง เมื่อก่อน เอ วี มันต้องเร็วๆ หนุ่มวันนี้หนุ่มไม่ต้องกลัว

วันนี้มีส่งอะไรไปให้พี่อุ๋ยไหม คะ ฮะ คุณจะส่งอะไรคุณภาคภูมิไหม จะให้ภาคภูมิอะไรไหมทำไมอะ ภาคภูมิไม่จะบอกไม่จะตอบคำถามตามที่ฉันพูด เลยเออคุณภาคภูมิอึ้งอยู่นะเมื่อวานคุณไม่ส่งไปสอง ดอกนะ คุณจะ ตอบคำถามแล้วเขาไม่ได้เตรียมมาไว้คุณนี่ ก็สารแหนกระแต้แวดมากเลยอะไรก็ ไม่รู้ เออ พี่อยู่ดี ก็ส่งไป เฉย นู่นนู่นอีนี่นี่นี่นี่นะอ้าวพรุ่งนี้เจอกันหกโมงเย็นไปกันก่อนอ้าวพรุ่งนี้เจอฉันตอนเช้าสิบ โมง โอเค ไปกันก่อนครับเออ เอาไป พรุ่งนี้มาใช่ ไหม แชร์ ข่าวนะ พรุ่งนี้มา ด้วยอ๋อนี่มาทำแชร์ข่าวเหรอ อ้าวก็

แล้วเนี่ย มาเลยไหมอะพรุ่งนี้น้องอะ ก็เขาขอดูดูกันก่อน เออเหรอโอเค